เอาล่ะประชาประชาชนทั้งหลายครับ นะครับผมจะพาขึ้นเวทีหมอลำ ครับ
หมอลำชื่อดังด้วยประถมบันเทิงศิลป์

เฮ้ยหยุดหยุดก่อนหยุดหยุดหยุด

ให้เจ้าหน้าที่ให้เจ้าหน้าที่ครับ เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ครับขอด้วยครับพี่น้องอยากมวนต่อตาวาเทียบโตบ่เหมาะสมแบบนี้ทางวงก็เสียหายนะครับ เชิญเจ้าหน้าที่เลยนะครับผม กินเหล้ากาอีหยังเนาะคือเมาบ่คือหมู่
เถอะน้องเอียเอ้ย แม่นบ่พี่น้อง โอ้ยแล้วเนี่ยหนึ่งสองสาม นั่นคือเมาแล้วขึ้นเว
เมาแล้วหลับเออเขายังชั่วหน่อย

โหด เขาขึ้นไปหาใครไม่ได้ขึ้นไป
หานักร้องนะครับไม่ได้ขึ้นไปหาแดนเซอร์ชอบนะ
ดนตรีว่ะ นักดนตรีอยู่ข้างหลังเฮ้ย

ไปเลยผ่าเวทีขึ้นไปเลย ไปหานักดนต
ข้างหลังครับคุณผู้ชมคนบนเวที
ก็งงคนอยู่ข้างล่างเวทีคนดูก็งงแต่ที่

พอเข้าทีไรขึ้นเวทีทุกที
ดีนะน้องชายที่ผมรู้จักนะเขาไม่เป็นอย่างนี้
เออกลับบ้านสงบเลย